สารคดีในหลวงในความทรงจำชุดตามรอยพระบาท

จะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของผู้ต้องขังทันทสถานหญิงนะครับ
หลังจากที่เธอเนี่ยก้าวพ้นออกมาจากรั้วกำแพง
ซึ่งเคยต้องเข้าไปใช้ชีวิตเหล่านั้น
เธอตั้งปณิธานว่าจะทำความดีอย่างต่อเนื่อง
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามจากรายงานครับ
บทเพลงพระราชนิพลถูกขับร้องผ่านการประสานเสียงอย่างไพเราะ
โดยผู้ต้องขังทันทะสถานหญิงชนบุรี
เพื่อเตรียมไปแสดงต่อหน้าพระพักษ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ในกิจกรรมแข่งวิ่งปั่นจักรยาน
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม ปี สองพัน
ณ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
การได้ฝึกร้องเพลงได้ฝึกเล่นดนตรี
ทำให้จิตใจของพวกเธออ่อนโยนขึ้น
ผู้ต้องขังหญิงคนนี้ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เธอมีลูกๆสี่คน ถูกคุมขังมาแล้วเกือบสองปี

แม้จะปรับตัวรับกับสภาพที่ถูกคุมขังได้แล้ว
แต่บทเรียนในครั้งนี้ทำให้เธอหวนกลับมาทบทวนตัวเอง
โดยตั้งปณิธานที่จะทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน
และตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า อยากทำความความดีอะค่ะ คือเราไม่เคยทำอะไรให้กับแผ่นดินที่ดีกว่านี้ เราขายยาเราก็ รู้สึกว่ามันไม่ดีกับแผ่นดินทำให้พ่อหลวงเสียใจ
ในความเป็นแม่หัวใจของเธอสัญญาว่า
หลังพ้นโทษจะทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ
และเป็นคนดีของสังคม

ถ้าพ้นโทษออกไปก็จะขอเป็นแม่ที่ดีของลูก
ขอเป็นเป็นคนดีของสังคม
ขออยู่อย่างอยู่ในศิลป์อยู่ในสิ่งที่ดี
คือจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี
เพราะว่าเข้ามาในนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับบทเรียนอะไรหลายอย่าง
คือถ้าถามว่าอยู่ในนี้ลำบากไหมไม่ลำบาก
แต่เราสงสารคนที่มาดูแลเรามาส่งเสียเรา
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอสัญญาว่าถ้าออกไปข้างนอก
ก็จะขอเป็นคนดีของสังคมจริงๆอะค่ะ
พวกเธอเหล่านี้คือศิลปินหลังกำแพง
ที่จะได้ร่วมร้องเพลงประสานเสียงเพลงพระราชนิพนธ์
เพื่อรำลึกถึงพระปีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านดนตรี
โดยการแสดงจะจัดขึ้นในช่วงค่ำทั้งสองวัน
ของกิจกรรมแข่งขันวิ่งปั่นจักรยาน
ภายใต้โครงการกองทุนกำลังใจ
ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ณอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการกีฬา
การดนตรีนะครับเราเองเราก็อยากจะ
ฉายพระอัจฉริยภาพพระองค์ท่านนะครับ
ในรูปแบบที่เราจัดทำก็คือ
ในเรื่องของการกีฬาเป็นอันดับแรกนะครับ
และเรื่องของดนตรีซึ่ง เรื่องของดนตรีก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
เป็นการให้กำลังใจผู้ต้องขังเช่นกันนะครับ
โดยที่กิจกรรมในส่วนของผู้ต้องขังก็จะมีการร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
ขอโทษที่ทำให้แม่โกรธขอโทษที่ทำให้พ่อต้องเสียใจ
ขอโอกาสให้เรากลับไปทำความดีใหม่อีกสักครั้งจะได้ไหม
และนี่คือท่อนหนึ่งของบทเพลงที่ถูกกลั่นกลองจากส่วนลึกของหัวใจ
ของพวกเธอผู้หญิงที่มีชีวิตหลังกำแพง